เมื่อวานนี้นางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐก็ได้หารือกับตัวแทนจากกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในพม่านะครับ
ในเรื่องของการเจรจาสันติภาพ
หลังจากที่การสู้รบระหว่างกองทัพพม่ากับกลุ่มชาติภัณฑ์ได้ดำเนินมามากกว่า ห้า ทศวรรษ
ซึ่งตัวแทนจากกลุ่มชาติพันธุ์ที่เข้าร่วมในการเจรจาก็มองว่านี่คือจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ

ภายหลังจากที่พบป่าหารือกับนางซูจี
ในเรื่องการเจรจาสันติภาพที่จะจัดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะครับว่า
พบป่าเมื่อวานนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีและเป็นกันเอง

โดยเขาได้ย้ำว่าการสร้างสันติภาพคือภารกิจที่สำคัญ
เทียบเท่ากับการประกาศเอกราช
นายคูอูราวได้ระบุนะครับว่าการพบป่าเมื่อวานนี้
ยังคงไม่สามารถยุติปัญหาของกลุ่มชาติภัณฑ
ไม่ได้ร่วมลงนามในข้อตกลงหยุดยิงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้
เนื่องจากว่ายังไม่มีฝ่ายใดที่ให้คำมั่นสัญญาอย่างชัดเจน
ซึ่งก็ได้เรียกร้องให้รัฐบาลพม่าเห็นใจกลุ่มชาติภัณฑ์ต่าง
จากพวกเขาล้วนได้รับความเจ็บปวดจากการสู้รบที่ดำเนินมาอย่างยาวนาน
ทรัพยากรต่างถูกทำลายและผู้คนต้องกลายเป็นผู้ลิภัยในต่างแดน
ว่ารัฐบาลใหม่ของนางซูจีซึ่งขึ้นสู่อำนาจเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ยกประเด็นเรื่องสันติภาพเป็นพันธกิจหลัก
แต่ว่าจนถึงปัจจุบันการสู้รบระหว่างทหารพม่ากับกลุ่มชาติภัณฑ์ต่างก็ยังไม่สิ้นสุดลง
ดังนั้นกลุ่มชาติภัณฑ์ต่างๆ จึงคาดหวังนะครับว่าการเจรจาสันติภาพที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้
จะนำมาซึ่งความปลอดภัยในชีวิต สันติภาพ และก็การปกครองโดยยึดหลักนิติรัฐครับ